เรื่องกิจกรรมดีๆกันบ้างนะครับทางด้านของกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมนะครับมีการจัดกิจกรรมศิลปินแห่งชาติสัญจรถ่ายทอดงานศิลป์สู่เยาวชนของชาตินะครับโดยมีศิลปินแห่งชาติกว่า ยี่สิบสอง ท่านเข้าร่วมงานนะครับ
งานนี้มีเยาวชนจำนวนมากเข้าไปชมเพราะว่าสนใจงานเรื่องของศิลปะนะครับ
ติดตามได้จากบรรยายงานของคุณพัชรวรินพัชรประพานันท์ครับ
กิจกรรมสร้างสรรค์งานศิลป์กับศิลปินแห่งชาติสู่เยาวชนภาคกลางตอนบนจังหวัดพิจิตร
โดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรม
เด็กนักเรียนโรงเรียนบางมูลนาคภูมิวิทยาคม และโรงเรียนใกล้เคียงต่างให้ความสนใจ
บรรยากาศเป็นไปด้วยความสนุกสนาน เนื่องจากนักเรียนได้แสดงความคิดสร้างสรรค์
และฝีมือทางศิลปะสาขาต่างๆจากเหล่าศิลปินแห่งชาติที่ร่วมถ่ายทอดความรู้
เด็กหญิงอุทุมพรพอบเหล็กหรือน้องอุ้ยอายุ สิบสี่ ปี
นักเรียนโรงเรียนเนินป่อรังนกราชนูทิศเล่าว่ามีความสนใจในฐานศิลปะการแสดงลูกทุ่ง
พร้อมแสดงความสามารถร้องเพลงลูกทุ่งอีกทั้งภาคภูมิใจที่ได้ร่วมกิจกรรมกับครูเพลง
ที่เป็นศิลปินแห่งชาติในดวงใจ
นุกดีแล้วก็ได้เจอกับศิลปินแห่งชาติ คุณครู ชลธีธานทองแล้วก็ครูประยงชื่นเย็นค่ะ เป็นครั้งแรกที่ได้เจอก็ ภูมิใจมาก เพลงลูกทุ่งเป็นเพลงที่เพราะนะคะน่าร้อง คำก็สวยนะคะ
ทำให้เรารักษาวัฒนธรรมของเราไว้
อยากให้เพื่อนมาร้องเพลงลูกทุ่งค่ะนิยมเพลงของบ้านเรา
ด้านครูเพลงลูกทุ่งชนละทีทานทองศิลปินแห่งชาติกล่าวว่า
เห็นเด็กมีความสนใจเพลงลูกทุ่งกันจำนวนมาก
ก็รู้สึกปลื้มใจที่คนรุ่นใหม่หันมาสืบสาร
และอนุรักษ์เพลงลูกทุ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของไทย
มองเห็นเด็กเขาสนใจเพลงลูกทุ่งผมก็ปลื้มใจสุด
เป็นก็ หวังไว้ว่า อนาคตเพลงลูกทุ่งคงจะมีผลสืบสานต่อ
เด็กเนี่ยสำคัญ เป็นต้นกล้าที่สำคัญ
ถ้าเขาเติบใหญ่อย่างมีคุณค่าโดยการอบรมของครูบาอาจารย์ให้เขาดึงมาได้
เขาจะเป็นพลังสำคัญในการนำทางวัฒนธรรมของเรา
นอกจากนี้เยาวชนยังได้เข้าศึกษาศิลปะในฐานต่างๆร่วมกับศิลปินแห่งชาติ
เช่น เทคนิคจิตรกรรม การสร้างสรรค์สื่อผสม ศิลปะผ่านเลน และการแสดงพื้นบ้านลิเก
ด้านนางพิมระวีวัฒนวรางกูลอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกล่าวว่า
กิจกรรมนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่สองแล้วที่จังหวัดพิจิตร
พร้อมคาดหวังว่าเด็กๆจะได้รับความรู้อันทรงคุณค่าจากศิลปินแห่งชาติ
ก็คาดหวังว่าการแสดงการจัดกิจกรรมครั้งนี้เนี่ย
ก็เด็กๆจะได้รับความรู้อันทรงคุณค่าจากศิลปินแห่งชาติซึ่ง
ซึ่งก็จะเป็นโอกาสอันดียิ่งนะคะที่ท่านจะได้รับความรู้อย่างใกล้ชิดจากจากท่านศิลปินแห่งชาติ
ผู้ผู้มีผลงานทางด้านศิลปะที่ที่ทรงคุณค่าในครั้งนี้ขอบคุณมากค่ะ
การสร้างสรรค์งานศิลป์กับศิลปินแห่งชาติของเยาวชนที่นี่
เพียงแค่เป็นการเรียนรู้ศิลปะสาขาต่าง
แต่สิ่งที่ได้รับมากกว่านั้นคือการเปิดประสบการณ์ใหม่แล้วนำไปสืบสาร
ถ่ายทอดสู่เยาวชนรุ่นต่อไป พัชรวรินทร์ พัชรประภานันท์ ข่าวไทยรัฐทีวี